ใครที่มีลูกเล็กแล้วบ้านอยู่ใกล้ถนน

แล้วเกิดอะไรขึ้นน้องพุ่งตัวไปที่ถนน

ซ้อนมาสามแล้วชนน้อง

หลังจากนั้นนะผู้ใหญ่มาช่วยอุ้มเด็กเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นี่เอามาให้ดูนะ
มอเตอร์ไซค์ยังมาไม่ได้เร็วมากนะ
คิดภาพสิพี่เบิร์ตค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาแบบแรงมาแบบเร็วนี่โอ้โห

คือบ้านที่ก้าวออกจากบ้านแล้วถึงถนนเลย
เป็นพวกทาวน์ฮาวส์อะไรแบบนี้ก็ต้องระวังค่ะ

อยู่ที่ตำบลลาดใหญ่ที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามค่ะ

ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรสักพักนึงหลานวิ่งออกมาค่ะ
วิ่งออกไปที่ถนนมอเตอร์ไซค์ก็ชนแบบนี้โอ้โห
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะญาติก็ต้องรีบพาเด็กไปโรงพยาบาล
เด็กไม่ได้เป็นอะไรนะคะแล้วอย่างหนึ่งคือญาติก็บอกเลย
บอกว่ารู้ว่าเรื่องนี้ผิดเต็ม
ก็ขอโทษเลยนะยกมือไหว้คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย

ถ้าบ้านอยู่ใกล้กับถนนดูเด็กให้ดีอย่าให้คลาด สายตาเลยนะคะ อืม ครับ